กับรถคันใหม่ป้ายแดงค่ะของว่าที่เจ้าสาวคนสวยกบกบ.

เออถูกต้องถูกต้องคุณผู้ชมค่ะเธอถอยออกมา
เอาเลิกเอาชัยกันก่อนเลยคุณผู้ชมนี่
ไปรับรถคันใหม่แบบยกครอบครัวกันไปเลย
เดี๋ยวเรามีภาพความน่ารักมาให้ด้วยนะคะ

พี่พีชก็มาด้วย

เออนะคะแป๊บหนึ่งนะขอน้ำสักแก้วหนึ่ง เขาต้องแบบ
เมื่อกี้เสียงสูงจนแบบว่าไม่ไหวจริง

เขาพูดอะไรเขาจะโทนเสียงนี้หมดเลย
รับรองว่าเรียกพี่พีชทีเดียวสะดุ้งหันแน่นอนค่ะ

หล่อก็ไปกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ
แก้มบุ๋มเนี่ยก็เลือกเป็นรถตู้สีดำ

แล้วบอกด้วยนะว่าใช้ไปยาวแน่เลย

คุณผู้ชมดูซะก่อน ถอยรถ
แดงเงินโอ้โหเอาเงินสดไปเลยอะ

พอดีแก้มบุ๋มไม่อยากเป็นหนี้เป็นสินนะพี่

นี่แหละวาสนาแก้มบุ๋มเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ

จากตกใจกับเงินสดที่หอบไปซื้อแล้ว
เลขทะเบียนอย่าเพิ่งลืมนะจ๊ะ หนึ่งเก้าศูนย์แปด

ไม่ใช่ค่ะกำลังใช้แบบว่าสมองคิดวิเคราะห์อยู่
เพราะวันนี้ มันเยอะมาก
มันมีเลขแบบซ้ำอยู่หลายชุด
แก้มบุ๋มความรักก็ดีงานก็ดี

คนขยันทำมาหากินเป็นไงล่ะ จดไว้ก่อนจด

ที่ขยันเสี่ยงโชคกันด้วย